ที่จังหวัดปฐุมธานีมีหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีขี่รถจักรยานยนต์ไปเที่ยว
ระหว่างทางเนี่ยไปเจอกับอดีตเพื่อนสนิทซึ่งเคยยืมเงินกันสี่ร้อยบาท
แล้วไม่ยอมคืนแล้วอดีตเพื่อนสนิทคนนี้คือมีเรื่องทะเลาะกันมาบ่อยครั้งในระยะหลังนี้นะคะ
ขี่รถสวนมาค่ะก็มีการขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ไล่ตามกัน
ก่อนจะจอดรถแล้วลงมาชกต่อยกันนะคะคู่อริเนี่ยใช้มีดปลายแหลมแทงสี่แผล
จนทำให้หนุ่มคนนี้เสียชีวิตคาที่เลยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึก
คืนที่ผ่านมานี้เองตำรวจสภสามโคกรวมทั้งอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู
ไปตรวจสอบเหตุวัยรุ่นถูกแทงจนบาดเจ็บสาหัสบนถนนสามโคกท้ายเกาะหมู่สาม
ตำบลท้ายเกาะอำเภอสามโคกที่ปทุมธานีนะคะ จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ช่วงซอยท้ายเกาะสิบห้า
ก็พบนายอภิวิทย์เรือนสุขหรือบาสอายุสิบเจ็ดปี
หมดสติจมกองเลือดอยู่บนถนนนะคะ ตรวจสอบพบนะคะมีอาวุธมีดเนี่ย
แทงเข้าไปที่บริเวณไหปลาร้าหนึ่งแผล เอวด้านซ้ายหนึ่งแผล
แขนซ้ายอีกสองแห่งเจ้าหน้าที่ได้พยายามเข้าช่วยเหลือนะคะ
แต่ก็ยื้อชีวิตเอาไว้ไม่ได้ใกล้กันยังพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟของผู้ตายล้มอยู่ริมทาง
แล้วก็มีคราบเลือดติดอยู่ที่ตัวถังของรถ จากการสอบสวนเพื่อนผู้ตายทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
ชื่อนายแมนอายุสิบเจ็ดปีเคยเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อน
แล้วบ้านก็อยู่ระแวกเดียวกันแต่ช่วงหลังแตกคอกันเพราะเรื่องผู้หญิง
และผู้ก่อเหตุก็ยืมเงินนายอภิวิทย์ไปแล้วไม่ยอมคืนก็เลยทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้ง
ทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเนี่ยลงพื้นที่เพื่อจะติดตามตัวมาสอบปากคำแล้วนะคะ
ฟังเสียงเพื่อนของผู้เสียชีวิตค่ะ
ที่มาถึงนี่เราขับมาไม่ทันเหรอ ไม่ทันครับก็มันวนมาอย่างไว
แรกผมก็นึกว่าไปตรงปั๊มผมเลยวนไปตรงปั๊ม
ไม่เจอก็เลยวนมานี่ใหม่ ครับมาเจอมันนอนอยู่เนี่ย
ไม่ไม่เห็นตอนที่มันแทงกันหรืออะไรครับ ล่าสุดเนี่ยนายแมนอายุ สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุกับเพื่อนอีกคน ขี่รถจักรยานยนต์ไปมอบตัวกับตำรวจสภสามโคก
ที่ตู้ยามตะบนท้ายเกาะแล้วนะคะตำรวจก็เลยคุมตัวมาสอบปากคำที่โรงพัก
เรื่องต้นสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์ไปเจอนายอภิวิทย์อยู่ระหว่างทาง
แล้วถูกผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามค่ะเพราะว่าเคยยืมเงินสี่ร้อยบาทแล้วก็มีการกระทบกระทั่งกันเรื่องผู้หญิงด้วย
หลังจากผู้ตายขี่รถไล่ตามมาทันก็เลยชกต่อยกัน ก่อนที่นายแมนจะใช้อาวุธมีดแทงนายอภิวิทย์หลายครั้งจนล้มลง
แล้วเขาก็หลบหนีไปโดยนำอาวุธมีดเนี่ยไปทิ้งที่คลองแห่งหนึ่งค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองคนไปชี้จุดเกิดเหตุนะคะ
และก็แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ